มาดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะจริงผ่านมาครบอาทิตย์แล้วนะ
กรณีไฟรั่วไฟดูดที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชม
แต่เรื่องที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยภาพนี้เราดูกันไปหลายรอบแล้วล่ะ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีคนเจ็บซึ่งตอนนี้อาการก็ดีขึ้น
แล้วก็มีฮีโร่แต่เรื่องที่มันตามมาหลังจากนี้
คือเรื่องเงินบริจาคค่ะอุ้ยเล่าข่าวเรื่องเงินบริจาคไป
ต่อเนื่องเหมือนกันนะแล้วล่าสุดน้องบาส
น้องบาสวัยสิบเก้าปีที่เป็นฮีโร่ช่วยน้องโซดา
นักเรียนวัยสิบสองปีเนี่ย กลายเป็นว่าน้องบาสดูสิคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาขึ้นโรงพักเมืองอุดรอีกรอบนึง
แจ้งความเลยล่ะค่ะเรื่องรับเงินเรื่องเงินบริจาค
ไม่ได้ตังค์เลยคุณตำรวจครับผมได้แต่ซองเปล่าไม่ได้มีเงินครับ
แล้วก็มีการยืมเงินบริจาคไปใช้ก่อนพันหนึ่งด้วย
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าผมต้องมาแจ้งความกับตำรวจ

ไม่อยากให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
จริงใจบาทเองอยากให้มาคุยกันตรงนะ
จะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่ต้องโต้กันไปมา
ทีนี้ ผู้กำกับสพเมืองอุดรค่ะ
บอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบทางเพจ

แล้วก็สอบผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดด้วย
ตอนนี้ค่ะทางตำรวจที่โรงพักเนี่ยนะ

ส่วน อีกคนนึงที่เป็นฮีโร่คุณสุภารัตน์ภูเหมือนบุตรเนี่ยนะ
บอกว่าได้รับเงินจากแอดมินเพจเนี่ย สองพัน บาท
แต่ทางฝั่งแอดมินบอกว่า
ถ้าเกิดมีใครมาถามน่ะให้บอกไปนะว่าได้ห้าพัน

พอเป็นแบบนี้จะไปแจ้งความไหม

ไม่อะไม่แจ้งความดีกว่า
ให้สังคมได้ตัดสินเอาเองละกัน
ทีนี้พอฟังทางน้องบาสไปเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมดูทางเพจดังหน่อยไหม
เพราะว่าเพจนี้เนี่ยพอมีเรื่องร้องเรียนว่ามันไม่โปร่งใสนะ
เรื่องเงินบริจาคว่าทำไมยอดมันไม่ครบให้ไม่ครบ
แอดมินแอดมินองุ่นเนี่ยถูกสั่งพักงานแล้วนะคะ
แล้วล่าสุดอดีตแอดมินเพจรุ่นบุกเบิกสี่คน

แอดมินโลมาแอดมินเดี่ยวแอดมินบอสแอดมินบอย
รวมตัวกันออกมาแฉเพจ

เรื่องนี้จะเป็นยังไง คือเขาบอกว่าเพจนี้เปิดมาสิบปีแล้ว
สามีภรรยาเป็นเจ้าของเพจ
มีรายได้จากค่าโฆษณาเนี่ยนะประมาณ สามพัน ถึง แปดหมื่น บาท
ทีนี้เงินที่ได้มาพวกรายได้ตรงนี้จะเข้าฝั่งบัญชีของภรรยา
แต่เอาไป ทำเพจ ก็ได้ ค่า ตอบแทนเป็น เป็นชิ้นๆไป ก็เป็น รัฐมนตรีอยู่ปีกว่าๆ เกือบสองปีนะฮะ
ถูกปลดไม่รู้สาเหตุเลย
แล้วเราก็เลยถามไงว่าตอนที่ทำงานอยู่มันมีอะไรแบบ
ทำแม่งมีอะไรไม่ชอบมาพากลบ้างไหม

มีค่ะมีเอาอย่างเช่นอะไร
ข่าวที่เอามาเนี่ยไม่ได้ลงไปทำข่าวเองหรอกดึงมาจากเพจอื่น
จริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้ว่าการกลั่นกลองการตรวจสอบเป็นยังไง
รวมถึงอย่างเครื่องมืออุปกรณ์การทำงานต้องมีอะไรบ้าง
อย่างน้อยมีคอมพิวเตอร์มีมือถือใช่ไหม
ดูแลเองจัดการเอง
แล้วค่าอินเตอร์เน็ตเวลาที่เราใช้จะโพสต์ข่าวอัปเดตข่าว

ครับ แล้วช่วงโควิดเนี่ยมีการเปิดรับบริจาคของด้วยบริจาคตังค์ด้วย
แต่ไม่ได้แจ้งว่าไอ้ของพวกนั้นตังค์พวกนั้นที่ได้มาเอาไปบริจาคที่ไหน
ทีนี้ค่ะทางสี่อดีตแอดมินที่ออกมาแฉ
เขาก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะ

จะเจอมากกว่าที่พวกผมบอกให้พี่ฟังก็ได้
โอ้โห ดับเครื่องชน

สามีภรรยาเขาจะชี้แจงยังไง